มาชมเกมกันที่

ทำทีมนะครับ เปิดเกมขึ้น

ครับ ขึ้นนำก่อนเลย

อยู่วง ถือว่าเป็นเด็ก

ครับของโค้ชถึก

ได้ครับ ลีลาของโค้

ริญนะครับ
ยาวออกมา โอกาสของศรีสะ

ล้มลงไป

นิดเดียวครับ

ร้อยครับ แม่

นา เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นตัว

มาร่วมทีมปีที่แล้ว
มา เล่นกันต่อครับแล้วลูกยิง

ไป ขึ้นมาโดยก้องลา

นี่คือเกมในครึ่งเวลาแรกครับ จากนั้น ครึ่งเวลาหลังครับเกมก็ยังคงสนุกตื่นเต้นนะครับ
มีโอกาสยิง เช่นเดียวกันครับอย่างสมุทรสาครก็จะบวกประตูเพิ่มได้ครับ
นี่แหละครับศรีสะเกษได้โอกาส บุกขึ้นมา
ตัวของภูเบศไม่ได้ครับแล้ว ลากขึ้นมาโดยอลงกรณ์โดนสกัดครับล้มลงไป
มาใหม่ครับ โดนบีบนะครับ สุภโชครอดดารา
ตามอยู่หนึ่งประตูนะครับ โค้ชบังอนุชามั่นเจริญ
แล้วจังหวะนี้ขึ้นมาครับ ได้ยิงลูกนี้โอ้โหหมดสิทธิ์เลยครับ
ช่วงท้ายเกมแล้วด้วยครับ ลูกยิงของรัฐพลรุนเหลืองครับ
หมดสิทธิ์ที่ผู้รักษาประตูจิราธิวัฒน์จะรับได้ครับ
เป็นประตูย้ำชัยชนะครับทำให้จบเกมสมุทรสาคร
เอาชนะศรีสะเกษไป สามต่อหนึ่ง ครับ